เมื่อวานนี้เกิดเหตุระทึกขวัญอีกแล้วนะครับ
ที่ศูนย์บริการประชาชนที่ธรรมเนียบรัฐบาล

ผู้ที่มาร้องเรียนเรื่องของการแก้ไขปัญหานี่นอกระบบนะครับ

แล้วก็มีการจุดไฟเผาตัวเอง
คราวนี้เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งท่านวัย สี่สิบแปด ปีนะครับ
เอามีดมาแล้วก็จี้คอตัวเอง
ตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากศาล
เกี่ยวกับกรณีพิพากษาคดีการแบ่งมรดกนะครับ
นี่เป็นภาพที่นางสาวปิยมนธิหิรันธรรมรง ธีระหิรันธรรมรงนะครับ

ใช้มีดที่ซุกซ่อนไว้อยู่ในกระเป๋าสะพาย

ระหว่างที่เดินทางเข้าร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ประจำ

สำนักงานประหลัดสำนักนายยกรัฐมนตรีธรรมเนียบรัฐบาล

พร้อมเรียกร้องขอเข้าพบหม่อมหลวงปนัดดาดิสกุล
รัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
บอกว่าขอให้มารับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับคดีมรดกของเธอ
ซึ่งมาร้องที่ศูนย์นี้ถึงสี่ครั้งแล้ว
แต่ยังไม่มีความคืบหน้า
เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ร้องทุกข์และก็ตำรวจสันติบาล
พยายามเกลี้ยกล่อมจนเธอสงบสติอารมณ์

จากนั้นก็ได้ติดต่อทางญาติให้มารับตัวนางสาวปียมน
พร้อมกับรับปากจะดำเนินการตามที่ร้องขอ
เพราะว่ามาร้องขอที่ศูนย์บริการนี้ สี่ ครั้งนะครับ
จากการสอบถามก็ได้ความนะครับว่านางสาวปียมน
ต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในฐานะหัวหน้าคณะคอสช.
ใช้อำนาจเชิญตุลาการสารยุติธรรม

มาพูดคุยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะครับ
แล้วก็เคยยื่นเรื่องร้องเรียนนี้มาแล้ว
แต่ตุลาการสารระบุคำร้องไม่มีมูล

แล้วก็พกอาวุธมีดเข้ามาด้วยนะครับ

ขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับค่ะว่าต้องเพิ่ม
ของมาตรการรักษาความปลอดภัยให้เข้มงวดขึ้น
เพราะว่าที่นี่ถือเป็นสถานที่ที่มีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่าครั้งนี้ที่มีอาวุธเล็ดลอดเข้ามาถึงข้างในได้
เพราะเจ้าหน้าที่นั้นตรวจตราไม่ละเอียดพอค่ะ
อย่างที่เคยรายงานข่าวกันไปก่อนหน้านี้ว่า
เคยมีเหตุสลดเกิดขึ้นมาแล้ว
ที่มีป้าสังเวียนหญิงชาวลบบุรีเนี่ย
เข้ามาข้างในพกน้ำมันติดตัวมาด้วยแล้วก็ไฟแชค
เข้ามาถึงข้างในก็ราดน้ำมันใส่ตัวคือ
คือเล่าเรื่องพูดเรื่องราวว่า ร้อนใจเป็นทุกข์แล้วก็เครียด

เป็นหนี้นอก เรื่องของหนี้นอกระบบใช่แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณป้าสังเวียนหยิบขวดน้ำมันที่พกไว้ในกระเป๋าเนี่ย
ราดตัวเองแล้วจุดไฟแชคเผาตรงนั้นเลย
อาการบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ส่งรับการรักษาพยาบาลอยู่หลายเดือน
ใช่ค่ะ จนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เองนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่า
ก็ดูแลความปลอดภัยกันอย่างเข้มข้นเหมือนกันนะ
ตรวจค้นร่างกายและสัมภาระของผู้ที่เดินทางมาร้องทุกข์

แต่กรณีนี้ผู้ก่อเหตุได้ซุกซ่อนอาวุธมีดไว้ในชุดชั้นใน
ทำให้ผ่านการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็การพูดคุยการเจรจากับผู้ที่มาร้องทุกข

ที่ปรึกษาหม่อมหลวงปนัดดาดิสกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
บอกว่าหลังจากพูดคุยกับนางสาวปียมนต์เสร็จสิ้นแล้ว
เจ้าตัวก็พอใจกับวิธีการในการที่จะช่วยเหลือ

โดยทางเราเนี่ยนะฮะก็หมายถึงทางศูนย์ร้องทุกข์ของธรรมเนียบเนี่ยนะครับ
ก็จะเร่งประสานเรื่องดังกล่าวไปยังกระทรวงยุติธรรม
และอายการที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเร่งรัดกระบวนการ
แต่ทั้งนี้ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับขั้นตอนตามกฎหมายในการพิจารณา
โดยทางเราจะเร่งประสานไปโดยทันที
ช่วยเหลือเบื้องต้นคือเร่งประสานแหละนะครับ
แล้วก็ทำให้ทางผู้มาร้องทุกข์ก็สบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับ